ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่สมุทรสาครนะฮะเขาร้องขอความช่วยเหลือ
ขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนมาบอกว่าถูกเพื่อนบ้านเนี่ย
บุกมาทำร้ายถึงในบ้าน แล้วมีลูกเล็กๆอยู่ในบ้านด้วย ค่ะ
พอเขาไปแจ้งความที่โรงพักถูกตามไปทำร้ายที่โรงพักอีก
แล้วพวกที่มาทำร้ายเนี่ยบอกไม่กลัวหรอก เป็นลูกน้องตำรวจ
สุดท้ายได้รับการปล่อยตัวไปนี่เราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อย
ที่บ้านที่เขาบอกเนี่ยฮะโอ้โหอะไรจะพังอะไรขนาดนี้
เจ้าของบ้านชื่อคุณสาตรานะครับอายุสี่สิบสามปี
มาถึงเห็นฝาบ้านทะลุแบบนี้นี่คุณสาธรา เจอนักข่าวของเราเนี่ยร้องไห้เลย
คุณสาตรานี่เห็นเราเดินมาถึงบ้านนี่วิ่งหนีก่อนเลยนะฮะ
สุดท้ายไกด์ธนกรต้องบอกผมเป็นสื่อมวลชนนะเป็นผู้สื่อข่าวจะมาดูหน่อย
พี่ร้องเรียนมาผ่านสื่อนี่ถึงยอมออกมาคุยด้วย
คุยทั้งน้ำตาเห็นไหมฮะคุณสาธารานะครับ
บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเมื่อสิบสี่เมษายนตอนห้าโมงเย็น
วันนั้นกินข้าวอยู่กับลูกสาวอายุสิบสี่กับลูกชายอายุสิบเอ็ดอยู่ที่บ้าน
แล้วมันมีช่วงที่เขาออกไปซื้อน้ำแข็ง ก็ขี่จักรยานยนต์ผ่านวงเล่าในหมู่บ้าน
บ้านอยู่ที่ตำบลมหาชัยนะฮะตอนนั้นน่ะในวงเล่ามีอยู่สักสิบคนได้
มีหนึ่งในวงเล่าเนี่ย เรียกให้คุณสาตราเนี่ยเข้าไปหา
พอไปหาเนี่ยอยู่ดีเขาถามบอกมึงมีปัญหาอะไรกับกู
ซึ่งตัวคุณสาธาราบอกผมก็ยังงงว่ามันอะไรผมไม่ได้มีปัญหากับใคร
ในวงเล่าเองก็เป็นคนรู้จักกันทั้งนั้นเป็นเพื่อนกัน
อยู่กลุ่มผู้ก่อเหตุมาชกเลยนะฮะทำร้ายด้วย
แล้วตอนที่คล่อมจักรยานยนต์อยู่ตอนที่ถูกชกเข้าไปเนี่ย
คุณสาธาราบอกผมก็เลยชักมีดคัตเตอร์เอามาเพื่อออกมาขู่พวกนั้น
หลังจากนั้นก็กลับมาที่บ้านแต่กลุ่มพวกนี้เนี่ย
ไล่มาทำร้ายถึงที่บ้านนะฮะ ไล่ปลาขวดใส่มาจนถึงบ้านอะ
พอมาถึงบ้านลูกสาวอยู่ที่บ้านต้องพาเข้าไปหลบในห้อง
ส่วนลูกชายอยู่ด้านบนนะบนบ้านฝั่งผู้ก่อเหตุก็วิ่งตามมา
อยู่ริมประตูบ้านแล้วบุกเข้ามาในบ้านมารุมกระทืบเขา
หน้าลูกสาวจังหวะนั้นลูกชายอายุสิบเอ็ดวิ่งลงมาห้าม
ผู้ก่อเหตุไม่ฟังทำร้ายลูกชายวัยสิบเอ็ดไปอีก
พ่อของคุณสาตรานะ ก็เลยเนี่ยฮะ โดนทำร้ายไปด้วย
เขาก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรสาคร
เพื่อจะแจ้งข้อหาบุกรุกกับทำร้ายร่างกาย
อันนี้คุณสาตราเขาบอกนะระหว่างไปถึงโรงพัก
ตอนไปแจ้งความอยู่เนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุตามมาทำร้ายเขาอีกรอบนึง
ตบหน้าเขาต่อหน้าตำรวจแล้วบอกเป็นลูกน้องตำรวจ
หลังเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ไม่เห็นโดนจับอะไรเลย
นี่คุณสาตราบอกภาพที่ผมไปโรงพักวันนั้น
เสื้อผ้านี่ขาดวิ่นหมดเลยนะเต็มไปด้วยร่องรอยอาการบาดเจ็บ
แล้วทำไม ไม่ถูกดำเนินคดีอะไรถูกปล่อยออกมา
แล้วก็ไปตั้งวงดื่มเหล้าอยู่เหมือนเดิม
ขี่จักรยานยนต์ผ่านบ้านเขาก็มามองอยู่ตลอด
ไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าออกไปทำงาน
นี่ลูกชายวัยสิบเอ็ด วันที่มาห้ามพ่อตอนพ่อถูกทำร้าย
นะฮะอันนี้ในมุมที่คุณสาธาราเขาบอกนะ
มันมีคลิปตอนที่เขาเดินไปโรงพักใช่ไหม

เขาบอกเขาไม่กล้าออกไปไหนเลยเนี่ย
วันนั้นไปแจ้งความ ถูกทำร้ายที่โรงพักอีกรอบนึง
ตอนนี้เขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองและคนในครอบครัวมาก
เพราะพวกนั้นเนี่ยอ้างว่าเป็นลูกน้องตำรวจแล้วไม่ถูกจับ
ก็เลยอยากร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน
นี่ฮะถึงขั้นคุกเข่าไหว้เลย
เห็นทีมข่าวไทยรัฐทีวีมาตามเรื่องนี้นี่ก้มกราบอย่างนี้เลย
บอกไม่เป็นไรเราก็มาดูอะตามตามข้อเท็จจริงที่ร้องเรียนมาว่าเออมัน
มันจริงไม่จริงอย่างไรนะฮะ

ชื่อนายธนูอายุหกสิบปีนะครับ
เล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขี่รถกลับมาที่บ้านเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุสี่คนมายืนอยู่หน้าประตู
ส่วนด้านในบ้านเนี่ยมีไม่รู้กี่คน พอจอดรถลงมาก็ถูกถามว่ามีปัญหาอะไรเหรอ
แล้วก็โดนลากลงไปจากรถใช้ก้อนหินเนี่ยทุบเข้าที่หน้าอีก
เขาบอกกูไม่สนใจแล้วเขาบอกไงนะทีนี้กูทำมึงก็แค่กูก็เสียแค่ปรับ

นี่พ่อบอกพ่อก็โดน โดนทั้งบ้านลูกก็โดนหลานก็โดน
ทุกผู้ชมครับอันนี้ฝั่งของบ้านที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายนะ
ที่ถูกบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายนะครับทุกผู้ชมครับ
ไกด์ธนกรวันนี้ลงพื้นที่ไปก็เลยไปเลยฮะจุดที่คุณสาตราเขาบอก
ตอนขี่รถออกไป เมื่อสิบสี่เมษายนห้าโมงเย็นใช่ไหม
เขาเจอพวกตั้งวงเล่าอยู่แถวนี้ไปถึงที่แรกก็เจอนะฮะ
พอเห็นเป็นทีมข่าวของเรามาทีมข่าวไทยรัฐทีวี
กลุ่มที่ถูกอ้างว่าไปก่อเหตุทำร้ายเขาเนี่ย
ขอดูทางนู้นหน่อยทางกลุ่มผู้ก่อเหตุ

แต่ไก๊ได้เจอกับคนเห็นเหตุการณ์คนหนึ่ง
แหละแต่เขาไม่ใช่คนที่ไปทำร้ายคุณสาธารา
โดยเขาบอกว่าข้อมูลมันเป็นอย่างนี้ให้ฟังทางฝั่งเขาหน่อยนะซึ่งมันตรงกันข้ามเลยนะฮะ
เขาบอกคนที่มาหาเรื่องในวันนั้นเนี่ยไม่ใช่ฝั่งพวกเขาหาเรื่อง แต่คือนายธนู
พ่อของนายสาธาราที่มาหาเรื่องก่อนนายธนูขี่จักรยานยนต์มาถึงเนี่ย
มามองหน้ากลุ่มพวกเขาสองรอบ
แล้วพอถูกไล่ทำร้ายเนี่ย ก็เลยโทรไปเรียกลูกชายก็คือสาตราให้มาช่วย
พอสาตรามาถึงเอามีดมาด้วยนะเป็นมีดพก แล้วเอามีดมาขู่แล้วพูด
ว่าใครหาเรื่องพ่อกู แต่ฝั่งสาตราบอกขี่รถผ่านฝั่งนี้เรียกมา แล้ว ค่ะ
ถามมีปัญหาอะไรกับเขาแต่ฝั่งนี้บอกไม่ใช่นะคือหนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ย
ในกลุ่มนี้เขาบอกว่าพอสาตราถามว่าใครหาเรื่องพ่อเขาเนี่ยก็เลยถาม
กลับไปว่าแล้วจะมีเรื่องกับพวกเขาหรือยังไง จากนั้นมันก็เลยกลายเป็น
ทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น ทีนี้ทางฝั่งของบ้านของนายสาตรากับ
นายธนูเนี่ยคนที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ในวงเล่าบอกว่าตัวนายธนู
เนี่ยมีพฤติกรรมแปลกนะเวลาขี่รถมาถึงหน้าบ้านเนี่ย จะชอบขี่พุ่ง
ใส่กลุ่มของพวกเขานะ แล้วเรื่องที่มีการทำร้ายร่างกายเด็กอายุ
สิบเอ็ด ปีลูกชายนายสาตราเนี่ยที่บอกว่าถูกบุกไปในบ้านแล้วลูก
ห้ามลูกเลยโดนด้วยอะ ทางฝั่งนี้เขาบอกว่า เขาไม่ได้ทำ ค่ะ
นะนายสาธาราเนี่ยทำร้ายลูกตัวเองหรือเปล่านะเพราะปกตินาย
สาตราเนี่ยชอบทำร้ายลูกชายกับลูกสาวตัวเองเป็นประจำอยู่
แล้ว ชอบตบตีพ่อแม่ตัวเองด้วยประวัติครอบครัวนายสาตราก็ชอบ
ไปแจ้งความชาวบ้านเพื่อเรียกค่าเสียหายค่าไกลเกลี่ยจากชาว
บ้านแถวนี้บ้านใกล้เคียงเนี่ยโดนกันอยู่เป็นประจำ
ถ้าลองสอบถามคนในซอยได้คือเขาเขามีพวกกรณีพวกนี้เขาไปร้อง
ร้องเยอะ ร้องแล้วรับเงินคนเราพอรู้ว่าจะแพ้ปุ๊บเขาบอกอะให้ยอม

ทางด้านคดีความนะครับนี่นะฮะพันธมตเอกพิเชษพงศ์แจ้งคล้ายคม
ภูมิกับการสพมสมุทรสาครนะครับบอกกับทีมข่าวของเราว่า
เมื่อสิบสี่เมษายนตอนหนึ่งทุ่ม มันมีเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น
ที่โรงพักษ์สพเมืองสมุทรสาครจริง ตอนนั้นตำรวจก็ต้องช่วยกันระงับเหตุ
นี่ฮะมีภาพในในภาพที่บันทึกเอาไว้ได้นะครับจากนั้นก็ได้แจ้งความนะฮะใน
ข้อหากระทำความผิดซึ่งหน้าต่อเจ้าพนักงานแล้วก็คุมตัวคนก่อเหตุไว้ได้
คนซึ่งก็คุมตัวไว้ในห้องขังของโรงพักนะครับตอนเช้าก็ส่งฝากขังต่อสาร
ทันที แล้วเขาก็ได้รับการประกันตัวต่อไป ก็ไปยื่นในชั้นศาลเพราะฉะนั้น
ยืนยันว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ใช่ลูกน้องตำรวจแล้วตำรวจไม่ได้ละเลยไม่ได้ช่วยเหลือ
ด้วย ส่วนคดีทำร้ายร่างกายบุกรุกบ้านของนายสาตราตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสอบสวน
และกำลังออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป เราก็ไปตามให้แล้วครบสามฝ่าย ค่ะ นะคะ